ถ้าอยากเห็นตำรวจเต้นเนี่ยต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะครับว่าตำรวจเต้นเรื่องอะไรหลังจากที่เข้าพบนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ปัญหาเด็กตีกันรวมถึงปัญหาเรื่องของหมูเถื่อนทะลักไทยด้วยนะฮะติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เขาไม่ใช้คำว่าเต้นอย่างเดียว ปักใต้บ้านผมเนี่ย เขาเรียกว่าเต้นเป็นเจ้าข้าว คือหมายถึงว่าเวลาเจ้าเข้ามาเข้าใครประทับทรงใครเนี่ยก็จะเต้น
เรื่องนี้เนี่ยเอามาใช้กับตำรวจ กรณีที่เกิด การไล่ล่าตามหาตัวนักศึกษาช่างกล ที่ยกพวกตีกัน แล้วทำให้ครูเจี๊ยบโดนลูกหลง เสียชีวิต
เรื่องนี้นายกออกปากสั่งการก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศ บ้านเราเนี่ยเรื่องอะไรต่ออะไรถ้านายกออกปากสั่งการ มันก็เป็นเรื่องใหญ่
ที่เรียกว่าเต้นเป็นเจ้าข้าวเนี่ยท่านลองฟังดูเมื่อวานเนี่ยเขาประชุมตำรวจ ท่านรู้ไหมว่า เรื่องนี้มีตำรวจระดับรองผู้บัญชาการ สองคนไปร่วมประชุม ระดับผู้ช่วย
ผบตรสองคน ระดับผู้บัญชาการอีกหลายคนนี่ ถึงเรียกว่าเต้นกันเป็นเจ้าเข้าเพราะว่า
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาร่วมประชุมสั่งการกันแบบนี้เนี่ย มันไม่ธรรมดาครับ สรุปก็คือว่าจะหาแนวทางป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีก
แล้วประชุมเพื่อติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ส่วนเรื่อง ทำไมนักเรียนยกพวกตีกันเนี่ย เมื่อวานเนี่ยใครที่ติดตามรายการนี้ผมได้พูดคุยกับ
พลตำรวจพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร อดีตนายตำรวจ ตอนหลังมาเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูปเพื่อกระบวนการยุติธรรม แล้วจะรู้ว่า ต้นเหตุในอดีตที่นักเรียนยกพวกตีกัน มันเกิดจากตำรวจครับ
อ้าวเกิดจากตำรวจยังไง มันเริ่มว่า เมื่อนักเรียน โรงเรียนหนึ่ง ยกพวก ไปทำร้าย
ไปตีนักเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง นักเรียน ที่โรงเรียนที่ถูกตีถูกทำร้าย ถูกฆ่า ไปแจ้งความตำรวจ
สิ่งที่เจอก็คือว่า ตำรวจไม่อยากทำคดี ไม่รับแจ้ง รับแจ้งแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆไม่ไปเอาตัวมาลงโทษไม่ดำเนินคดีไม่ทำอะไรทั้งนั้น

เขาก็นินทากันว่าเอ้าก็เพราะคดีแบบนี้เนี่ยตำรวจไม่ได้เงินตำรวจถึงไม่ทำ
พอตำรวจไม่ไปตามตัวมาดำเนินคดี ฝ่ายที่ถูกรังแกฝ่ายที่ถูกตี เขาก็เจ็บแค้นเอ้าเมื่อตำรวจไม่ทำคดีไม่เป็นไร
เราไปล้างแค้นกัน มันก็เริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นด้วยการไปล้างแค้นเพราะตำรวจไม่ดำเนินคดี
แล้วมันก็กลายว่าตีกันไปตีกันมากลายเป็นนักเรียนคู่อริกัน โดยไม่มีเหตุผล
รุ่นหลังๆเข้ามาก็ถูกรุ่นพี่เสี่ยมสอน ว่าถ้ารักสถาบัน มีสปิริต ต้องไปจัดการไกลโรงเรียนคู่ต่อสู้เจอที่ไหนตีกันที่นั่น
เจอบนรถเมย์ตีบนรถเมย์ เจอกันข้างถนน ตีกันข้างถนน มีอาวุธอะไรก็ขนกันมา
คำถามก็คือว่า ถ้าตำรวจไม่ปล่อยปละละเลยตำรวจ ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุแบบนี้ มันก็ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้
แล้วพอหลังจากเป็นคู่อารีกันก็อย่างที่บอก เจอกันที่ไหนก็ตีกันที่นั่น แล้วที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่า คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่างครูเจี๊ยบก็โดนเข้าไปด้วย
ฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นว่าเกิดเหตุอย่างนี้ สิ่งที่ตำรวจจะต้องทำจากนี้ไปก็คือว่า ตำรวจจะต้องให้ความสำคัญ กับเรื่องแบบนี้
จับมาดำเนินคดี ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา แล้วเรื่องของการยกพวกตีกันมันจะหายไปเอง
เพราะฝ่ายที่ถูกทำร้ายฝ่ายที่ถูกโจมตี
รู้แล้วว่า ไอ้ฝ่ายนั้นได้รับผลกรรมแล้วถูกดำเนินคดีแล้ว ติดคุกแล้ว มันก็จบ
ฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจจะต้องตระหนักให้มากก็คือ เมื่อตำรวจเป็นอย่างนี้ ไม่รับคดีไม่ทำคดีเป่าคดี มันก็มีผลตามมาจนอย่างทุกวันนี้
นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง อันนี้ก็มาจากนายกสั่งการ
ก่อนเดินทางไปอเมริกา พอนายกสั่งการก็เต้นกันใหญ่
หมูเถื่อนเนี่ยมาก่อนตอนหลังก็มีเรื่องวัวเถื่อน
มาถึงวันนี้ ประชาชนเขาเฝ้าติดตามเขาอยากรู้ว่าข้าราชการ
หน่วยไหน กรมไหน กระทรวงไหนที่ต้องถูกเช็คบินตามมา

ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ละเลยปฏิบัติหน้าที่
แล้วไปรับผลประโยชน์ จากคนที่ทำผิดกฎหมาย
ผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าลองคิดง่าย
ผู้ต้องหาคนหนึ่งเขามาเปิดเผยว่า
การจะเอาหมูเอาเนื้อ เล็ดลอดเข้ามาได้เนี่ย
ต้องจ่าย ตู้ละสามหมื่น ตู้ละสามหมื่นค่าเคลียร์
ท่านลองคิดดูที่สองสามพันตู้ที่ทำกันมาเนี่ย
ตู้ละสามหมื่นเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่
ทุจริตคอลลับชั่นกันมูมามกันมาอย่างนี้
ฉะนั้นประชาชนเขาก็อยากเห็นว่า แล้วข้าราชการเหล่านี้
ถูกลงโทษยังไง นี่เขาเข้าเฝ้าคอยกันอยู่
ไม่ว่าข้าราชการในกรมประสุทธิ์หรือกรมสรรพากร
มีอย่างที่ไหนอะครับ เขียนเอกสารนำเข้าว่าเป็นเครื่องไฟฟ้า
เปิดคอนเทนเทอร์ออกมากลายเป็นเนื้อหมูเนื้อวัว
มันเป็นไปได้ยังไง เล็ดลอดเข้ามาได้ขนาดนี้เฉลอ
แล้วนี่ เรื่องวัวหมูเถื่อนเป็นข่าวมาหลายวัน
เรื่องวัวเถื่อนตามมาอีก ผมฟังที่คุณสมคิดเชื้อคง
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองให้ข้อมูล
คุณสมคิดบอกว่าแต่ละปีมีการลักลอบขนเนื้อวัวเข้าประเทศไทย
ไม่ต่ำกว่าปีละหนึ่งแสนตันหนึ่งแสนตัน

เข้าประเทศไทยไม่กว่าปีไม่หนึ่งแสนตันโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรไม่มีการกักโรคไม่ผ่านด่านกักโรค
ขณะนี้ ราคาโคเนื้อที่เลี้ยงในประเทศเนี่ย ราคามันตกมาตั้งนานแล้ว
เพราะวัวเถื่อนไอ้พวกนี้แหละมาตีตลาดเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนี่ยลำบากเดือดร้อน
เคยขายได้ราคาโลละร้อยบาทตอนนี้เหลือโลละเจ็ดสิบ
ขณะที่ราคาเนื้อวัวหน้าเขียง ราคากิโลละสามร้อยถึงมือ
คนเลี้ยงโคเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ก็เพราะว่ามันเป็นผลของเนื้อวัวนำข้าวไง
เกษตรกรเลี้ยงโคเดือดร้อนกันมหาศาล
ก็เพราะข้าราชการไปร่วมมือทุจริตกับเขา
นายกกลับมาเราก็อยากเห็นว่า นายกต้องตรวจการบ้านเรื่องนี้ยังไง
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ถ้ายังเงอะงะเอาผิดอะไรกับใครไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวซะเถอะครับ
มีคนพร้อมจะเป็นอธิบดีได้อีกเยอะที่กล้าลุยกล้าทะลวง เขาพร้อมอยู่

รัฐบาลนี้ก็ขยัน
โน่นอยากทำนี่อยากมีผลงานโน่นนี่นั่น
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนี้ ยังไม่แสดงให้เห็นคือยังไม่มีท่าทีจะเอาผิด
กับข้าราชการที่ทุจริตกอบโกยรับสวย
ใช้ตำแหน่งหน้าที่จมปลักอยู่กับผลประโยชน์ อันนี้ยังไม่เห็นวี่แวว
รัฐบาลเก่งแค่ไหนขยันแค่ไหน ถ้าปล่อยให้ข้าราชการมุมมามมอมแมมอย่างนี้เนี่ย ไปไม่รอดหรอก
ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายประเทศ

ประสบความสำเร็จเมืองจีนอย่างนี้
อินโดอย่างนี้ มาเลอย่างนี้โอ้เขาจับค่าราชการ
มากมายมหาศาล ของเราเนี่ย ยังมีเรื่องแบบนี้อีกเยอะ
ฉะนั้น เรื่องหมูเถื่อน เรื่องวัวเถื่อนฟังจากผู้ต้องหาก็ชัดเจนแล้วว่า
มีผลประโยชน์มหาศาล ส่งไปถึงข้าราชการ
ถ้ายังเอาผิดไม่ได้นะ อย่าไปคิดทำอย่างอื่นเลยครับ
นี่ก็จะบอกไปถึงนายกกลับมาถ้าทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อย่าไปคิดทำอย่างอื่น นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
เต้นเป็นเจ้าเข้าที่อาจารย์บอก